ดูเรื่องของข่าวการเมืองกันก่อนนะคะ
เลือกนายกจบแต่อารมณ์คนไทยบางส่วนยังไม่จบ

คุณวราจันมณีซึ่งเป็นผู้ชนะคำขวัญครบรอบ
ประกวดคำขวัญครบรอบ ห้าสิบ ปีของพรรคประชาธิปัตย์นี่ค่ะ
เอาโล่พร้อมกับเงินรางวัลที่ได้รับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มาคืนนำโล่มาคืน
เขาบอกว่าเขารับไม่ได้รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
และที่สำคัญมันแสบสวงมากกว่านั้นคุณเชื่อไหม
คือมีการมอบคำขวัญให้กับพักประชาธิปัตย์ใหม่ด้วย

ปีประชาธิปัตย์กัดกร่อนประชาธิปไตยทรยศประชาชน
นี่ อันนี้อันใหม่ อันนี้อันใหม่นะ อ่า
มันช่างแตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยค่ะ

ก็เลยต้องเอามาคืนเพราะว่าทำใจไม่ได้ที่ไปสนับสนุนลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
เพราะถือว่าพักประชาธิปัตย์ไม่รักษาสัญญาประชาคม
ละทิ้งอุดมการพัฒนาประชาธิปไตย
และไม่คำนึงถึงอุดมการที่ก่อตั้งมาถึง เจ็ดสิบสาม ปีรวมถึงปีนี้
พรรคประชาธิปัตย์ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี

หวังมากนะครับ
กับประชาชน อย่าลืมนะครับว่าประชาชนทั่วประเทศต่างมีความหวังกับนักการเมืองนะครับ แม้ว่าตัวเองจะชื่นชม ชื่นชอบพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่ประชาชนก็อยากได้
การเมืองที่ดีจากทุกพรรคครับ คุณวราพูดมีประโยคน่าสนใจ คุณวรา
ว่าลักษณะของสังคมไทยวันนี้เข้าสู่ยุคแหวนแม่นาฬิกาเพื่อน
สะกดคำว่าละอายไม่เป็นแต่อย่างไรก็แล้วแต่
ขอขอบคุณการแสดงความรับผิดชอบของคุณอภิษฎเวชชาชีวะ
อดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์แม้ว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์คนใหม่ที่ไปประกาศต่อประชาชนว่า
จะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ที่สุดแล้วก็เพิกเฉยทำไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว
แต่สุดท้ายก็อ้างบอกว่าที่ต้องสนับสนุนลุงตู่อยู่ต่อ
เพราะเป็นมติภักดิ์เพื่อสร้างความชอบทำ
แต่ที่จริงแล้วมันก็คือตระบัดสัตว์เพื่อชาตินั่นเอง

อีกหนึ่งประเด็นเรื่องของการล้มดิว
กรณีที่พักพลังประชารัฐบอกว่าเดี๋ยวจะล้มดิว
เรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยต่าง
ที่มอบให้พักประชาธิปัตย์แล้วก็พักภูมิใจไทย

วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราไปสอบถามพูดคุยกับโฆษกพรรคประชาธิปัตย์

ราเมฆบอกว่านายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
ยืนยันต่อที่ประชุมกรรมการบริหารพัก

ได้ประสานการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างแกนนำ

โดยพักพลังประชารัฐได้มีการรับข้อเสนอทั้งสามข้อ
ซึ่งเป็นสาระสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องยึดถือเป็นพันธสัญญา
โดยเฉพาะนโยบายประกันรายได้เกษตรกร
ที่ก็รับตรงกันว่าจะกำหนดไว้เป็นนโยบายนโยบายหลักของรัฐบาล
ก็คือแปลงง่ายจากนโยบายนำไปสู่การปฏิบัติ
ซึ่งพักพลังประชารัฐอันนี้เขารับแล้ว
แน่นอนว่าเมื่อพักต้องการนำนโยบายไปขับเคลื่อน
สู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้ที่จริงแล้ว
ก็ย่อมมีความจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ขับเคลื่อน
เพื่อให้เกิดความสำเร็จตามแนวนโยบาย
ส่วนเรื่องของการล้มดิวต้องไปถามที่มา
ก็คือพักพลังประชารัฐนะคะวันนี้ค่ะมีการประชุม
คณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
หัวข้อคือการหารือถึงการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรี
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนายวิเชียรชวลิตนายทะเบียนของพักเนี่ย
รับว่าการขอเปลี่ยนกระทรวงเป็นเป้าหมายหลักที่พักอยากได้

ถ้าเขย่าใหม่แบบนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาภายในหรือไม่นะคะ
คุณวิเชียนบอกว่าอย่าไปคิดในแง่ร้ายขนาดนั้น
คิดบวกกันสักนิดหนึ่ง
ทีนี้มาสอบถามอีกหนึ่งท่าน
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
กรณีถึงการจัดสรรตำแหน่งเก้าอี้กันใหม่เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่านายสนทิรัฐบอกว่าตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยทั้งหมด
ก็ยอมรับนั่นแหละคือเขาบอกว่าต้องดูเรื่องของความเหมาะสม
ความสมดุลที่จะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ
และมีความเข้มแข็งจะต้องมีการนำมาหารือกันอีกครั้ง
หลังมีนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อย
ยืนยันว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด
ตอนนี้เขาบอกว่าเรื่องของนโยบายของพักร่วมต่าง
ที่มีการพูดคุยก่อนหน้านี้แล้วจะนำไปสู่เรื่องของการปฏิบัติ
นำไปสู่การบรรจุเป็นนโยบายรัฐบาล
อันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ